เหตุการณ์ที่มีกระบะที่บรรทุกนักศึกษาเทคนิคศรีสะเกด
แล้วก็ประสบเหตุทำให้มีผู้เสียชีวิตสิบสามศพด้วยกันแถวกิ่งแก้ว
หลังจากเสียชีวิตมีชาวบ้านชาวช่องเขาไปเห็น
วิญญาณของผู้เสียชีวิตอยู่จุดเกิดเหตุ
เขาก็หวาดภาวะกลัวกันใหญ่เลย
แสดงว่าวิญญาณเขายังคงวนเวียนอยู่ตรงจุดนั้น
เขาก็ไม่สบายใจเพราะฝั่งตรงข้ามมันเป็นสำนักงานด้วย
ก็เลยพากันรวมกันทั้งคนในสำนักงานเองทั้งชาวมงชาวบ้านทำบุญละกันทำบุญอุทิศส่วนกุศลแล้วก็เชิญดวงวิญญาณ
เขาละกันเพื่อให้เขาไปสู่สุขตินะก็เป็นภาพบรรยากาศเมื่อวานนะเมื่อวานเนี่ยชาวบ้าน
ที่บริเวณซอยกิ่งแก้วยี่สิบเอ็ดนะฮะได้รวมตัวกันทำบุญอุทิศส่วน
กุศลให้กับผู้เสียชีวิตทั้งสิบสามศพ

จากอุบัติเหตุรถยนต์นั่นเองนะครับ

วนเวียนตรงนี้ตอนกลางคืน

บอกว่าอยากกลับบ้านอยากกลับบ้านแบบนี้เลยค่ะ
แล้วเนี่ยเป็นเครื่องเส้นไหว้ที่นำมาวางด้วย

เมื่อวานก็มีการนิมนต์พระสงฆ์สิบสามรูป
มาเท่ากับจำนวนของผู้เสียชีวิตนะครับ

แล้วก็พระสงฆ์เนี่ยจะนำน้ำมนต์ไปพรมบริเวณจุดที่

สอบถามจากทางด้านของนางสาวดาวครับ
เป็นชาวบ้านที่ไปร่วมทำบุญก็บอกว่า

เวลาไปทำงานเลิกงานก็ต้องไปรอรถตรงนี้ทุกวัน
กลัวมากเลยนะภาพมันติดตากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แม้ว่าวันเกิดเหตุเธอไม่ได้ออกมาดู
แต่ว่าเธอก็ดูจากข่าวมันก็ทำให้ภาวะว่า

แล้วภาพนั้นมันก็ติดตาตามข่าวที่เห็น

ถูกต้องแล้วชาวบ้านเองก็เล่าขานกันกับเรื่องของวิญญาณผู้เสียชีวิต
บอกว่า คือเธอเองฝันว่ามีวิญญาณของผู้เสียชีวิตหนึ่งคนมาเข้าฝันเธอ

คือคนเสียชีวิตพยายามจะจับตัวเธอ
แล้วฝันซ้ำอยู่อย่างนั้นหลายครั้งในวันเดียวกัน
พอรุ่งเช้าตื่นมาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวทำบุญให้แล้วกันนะอย่ามาเข้าฝันอีกเลยนะเธอกลัวมาก
เอาไปฟังเสียงเธอหน่อยแล้วกัน ก็ฝันเห็นว่าเขามาหาเป็นสภาพก็เละๆหน่อยก็ยื่นมือมาหาอะไรเงี้ยก็ฝันในคืนนั้นสี่ห้ารอบ ก็เห็นแต่ที่เดิมๆเหมือนเดินพยายามเดินมาหาก็คือดูท่อนข้างล่างอะตอนแรกก็เออรับได้ว่าก็มีคราบเลือดแหละพอหันขึ้นไปหน้า
คนเสื้อสีแดงคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหม

กลุ่มนั้นก็มีคนใส่เสื้อสีแดง
ผอมอยู่ในกลุ่มนั้นสิบสามคนด้วย

ขณะที่นางสาวสุภานียิ่งจืนจบนะฮะ

เขารู้จักกับหนึ่งในน้องผู้เสียชีวิตคือน้องนุ๊กนิก
เพราะนุ๊กนิกเนี่ยจะไปซื้อน้ำเธอกินประจำ
เมื่อคืนคืนก่อนนะเธอไปซื้อของมาร่วมทำบุญให้กับน้องนุ๊กนิก
แล้วเพื่อนที่เสียชีวิตด้วยตามคำที่เธอได้บอกเอาไว้
แต่ตอนเช้าเช้าเมื่อวานนะฮะ
เธอนอนอยู่จู่เนี่ยเขาบอกว่าน้องนุ๊กนิกมาสะกิดขา

แล้วก็เธอเชื่อว่าสาเหตุที่นุ๊กนิกมาสะกิดขา
เพราะว่าเพราะกลัวว่าเธอจะไม่ทำบุญให้

ตอนเช้า ตอนเช้าก็ยังแบบเออนอนต่อนิดนึง

เฮ้ยนุ๊กนิกเข้ามาที่บ้านได้ยังไงอะ

เพราะว่าเธอเองก็มีเครื่องรางของขังมากมายอะไรแบบนี้

เหมือนเหมือนสะกิดครั้งนึงแล้วก็ลูบขา ลูบขาก็แบบพูดแล้วขนลุกอะลูบขาแล้วก็มองเห็นแบบลางลาง ลางลางรู้เลยว่าหัวสีแบบเสื้อเหลือง ก็ตกใจนะเพราะว่าเราก็

ไปดูว่ามีหลานชายใส่เสื้อเหลืองไหม

เจ้าอ้วนที่เขาชอบเล่นด้วยนะ
เขาเขาก็เขาไม่ได้ใส่เสื้อเหลือง

หวังว่าวิญญาณจะไปสู่สุขติ
จริงแล้วมันก็มีการทำพิธีเชิญวิญญาณไปแล้วด้วยซ้ำไปเนอะ
แต่อาจจะยังไม่ถูกหรือเปล่า
บ้านก็จะได้สบายใจขึ้นด้วยนะคะ